เหตุเทรลเลอร์ชน โอ้โห ลุงนิ่งเลยอะแล้วกู้ภัยไปถึงนะลุง ลุง ใจไม่ดีแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือพี่คิดได้ไหมว่าแบบลุงถูกสมองกระทบกระเทือนอย่างหนัก

จำอะไรไม่ได้แต่ตอนที่แบบคนถามเมาไหมลุง
เออเมาเมาลุงอยู่ไหนวะ

คืออาการชัดเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตรงแยกโคกมะลินะคะ
ที่อำเภอนครหลวงที่อายุทยาสามทุ่มนะคะเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพนครหลวงเนี่ย

ไปตรวจสอบคือรถเทรลเลอร์ชนมอเตอร์ไซค์ของคุณลุง

โอ้โหลุงถือว่าโชคดีมากนะไม่โดนทับเข้าไปอะ
อยู่ใต้ซากใต้ท้องรถเทรลเลอร์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ของลุงเนี่ย
แล้วเจอร่างของคุณลุงนอนคว่ำตอนแรกยังไม่ใช่ภาพที่เราเปิดนะ
นิ่งก่อนนิ่งอยู่กลางถนนเลย
เจ้าหน้าที่ก็กำลังช่วยเหลือจะเอาตัวไปส่งโรงพยาบาล
แล้วตอนแรกคิดไว้แล้วจะเอาผ้าขาวมาห่อแล้วมาคุมแล้ว
กะว่าแบบลุงโดนชนแบบนี้คือเสียชีวิตแน่
แต่ตรงนั้นเฮ้ยรอยเลือดไม่เห็นมีเลย
เขย่าตัวลุงลุงลุง
แล้วลุงก็ตื่นมาแบบเบลออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ลุงอยู่ไหนอะลุงอยู่ไหนเกิดอะไรวะเออ
นี่แหละสุดท้ายก็ยอมรับว่าลุงเมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานญาติลุงลุง
คือคุณลุงสมภารอายุหกสิบสองปีนะคะ
แหมไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ทำงาน
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับบ้านแล้วนะสามทุ่มกว่าอีกสองร้อยเมตรจะ ถึง บ้านอยู่ แล้ว โอ้ จะถึง แล้ว
มาเกิดเหตุแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวลุงเอาตัวคนขับรถเทรลเลอร์ไปสอบปากคำ
เดี๋ยวต้องรอคือเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ตรวจแหละตรวจลุงปรากฏว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้มีสอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ